แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเป็นกระแสจริงกับการที่มีข่าวลือออกมาว่าดาราดังนะคะไปตรวจคัน
ค่ะคุณ ไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะแล้วก็มีคนที่ปุ๊บปั๊บรับโชคส้มหล่นมาหลายรายชื่อเลย
แต่หลักๆเนี่ยเห็นก็บอกว่าทั้งช่องน้อยสีช่องมากสีแต่เห็นทีกระแสเนี่ยก็ยังแรงไปหาถึงคนแถวแถวโบนันซ่า
บอกว่าคุณแมทนั่นเองนางเอกสาวหมอซึ่งคุณแม่เขาเนี่ยก็ออกมาชี้แจงไปแล้วนะคะบอกว่าไม่ใช่ลูกเขาแน่นอนนะคะเพราะว่าลูกเขายังไม่มีสามี ค่ะ
แต่ว่ากระแสเนี่ยก็ยังแรงแล้วก็ยังโอ้โหมีการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนั่นเองค่ะส่วนอีกหนึ่งสาวนะคะที่ไม่พูดไม่ได้ในเรื่องนี้หลายคนก็พยายามไปถามถึง
ไม่ได้จะโยงอะไรถึงหรอกแต่ว่าเชื่อว่าชาวเน็ตแทบทุกคนแหละคุณนะเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกของคุณแอฟทักษะอ่อนนะคะ
พอถูกโยงถึงประเด็นร้อนนี้คุณแอฟเมื่อวานนี้เราไปเจอที่งานนะนอกจากเจอที่สถานีเราแล้วเนี่ยก็ไปถามกันต่อที่งานบอกว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะรู้แหละว่าคุณแอฟเนี่ยไม่อยากให้มาโยงมาเกี่ยวข้องถึงและเธอจะมีการตอบคำถามกับเรื่องนี้ยังไงบ้างไปฟังคุณแม่สุดสตรองคนนี้กันเลยค่ะ โอ้แอฟไม่สามารถตอบได้หรอกค่ะมันอยู่นอกเหนือ ค่ะสิ่งที่แอฟจะรับ
รู้อะค่ะที่อยู่ทุกวันนี้ก็พยายามจะให้มันราบเรียบราบรื่นมากที่สุดแต่ถามว่าไม่รู้สึกอะไรเลยไหมเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะค่ะก็ขอบคุณค่ะก็ คือประโยคนี้ไม่รู้จะพูดอีกกี่ครั้งแต่ว่า ทุกๆครั้งที่แบบมันมีอะไรยากๆเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะ
คือเป็นกำลังใจให้พี่แอฟจริงคือเอาจริงเราเองเป็นนักข่าวเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะถามคำถามนี้นะแต่ด้วยกระแสสังคมคือเขาก็อยากรู้แหละว่าคุณแอฟจริงตอนนี้รู้สึกยังไงแน่นอนว่าไม่มีใครมันไม่รู้สึกกับเหตุการณ์แบบนี้หรอกเขาก็เพิ่งผ่านพ้นมาในความเจ็บปวดอันนี้
แบบเออม้าเปื่อยบ่อยเขาก็เลยสงสัย
แบบวูบกลางกองถ่ายด้วยหลายคนก็เลยสงสัยว่า
แล้วเธอจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังเธอหน่อยค่ะ
ไม่ค่ะมีแค่เข้าโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าต้องไปอยู่แล้ว ช่วงนี้ต้องหมอนัดค่ะ เหมือนก็ที่บอกไปอะออมออมป่วยอะก็ต้องไปตามนัดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยช่วงนี้ออมออมทำงานค่อน
ข้างหนักค่ะ ก็คือแบบเหมือน ละครอีกเรื่องนึงยังไม่ปิดกล้องอะแต่ว่าก็มีคิวฉายแล้วก็ต้องเล่นกันหน่อยอะค่ะ ท้องได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไม่ ไม่ใช่ออมแน่นอน เออ ค่ะ ยืนยัน ชัดเจน นะคะไม่ใช่ออมแน่นอนของออมเนี่ยส่วนใหญ่ด้วยความพักผ่อนน้อย
เพราะว่างานละครทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจกับทุกคนแล้วก็อักษรย่อทุกตัวที่โดนเกี่ยวข้องมาด้วยแล้วกันกับข่าวนี้เนาะ นะคะ
ส่วนเรื่องดาราท้องนั้นเดี๋ยวคงต้องตามสืบกันต่อไปว่านะคะจะเป็นใครละกันนะคุณผู้ชม